ท่านผู้ชมครับที่จังหวัดแพร่เนี่ยรถพยาบาลเขาไปช่วยเหลือผู้ชายคนหนึ่ง
ขับรถไปแล้วไปหมดสติอยู่ในปั๊ม อ่าแล้วไอ้ที่หมดสติเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยก็แล้วกัน ค่ะ
นี่ตอนหลังเนี่ยเขามาบอกว่าเขาเสพเขาเขาเคี้ยวใบกระท่อมมา โอ้
ตอนช่วยมาหมดสติอยู่ระหว่างกลางทางอยู่ในรถกู้ชีพ ฟื้นขึ้นมาแล้วตกใจหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้เขาอาละวาด อาละวาดอยู่ในรถ อุ้ยนี่ทำอะไรอะ เอ้า
พยาบาล ซึ่งมีพยาบาลอยู่สองคน ทีเนี้ยโอ้โหเห็นไหมฮะ โอ้โห ค่ะ โอ้ดิ้นใหญ่เลย
แล้วมันเครื่องไม้เครื่องมือโอ้ยด้วยนี่กระชากพี่พยาบาลด้วย
ถูกต้องนี่เห็นไหมสามคนนี่เอาไม่อยู่นะฮะ นี่ถีบเขาเลยนั่นน่ะ
ดิ้นแบบ โอ้โหตายแล้ว คือไป เคี้ยวใบกระท่อมมาแล้วไปหมดสติอยู่ในปั๊ม
ตายตายตาย เขาก็โทรแจ้งรถกู้ชีพรถกู้ชีพไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือ
เรียกรถพยาบาลให้มารับต่อระหว่างทางจะไปโรงพยาบาลฟื้นขึ้นมาฮะ
ดูเห็นดูเห็นไหมเครื่องไม้เครื่องมือเห็นไหม พังหมดเลย
โอ้โห นี่ฮะทุกผู้ชมครับ นี่เป็นคลิปบนรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลแพร่รามานะฮะ
ระหว่างไปช่วยเหลือผู้ชายคนนี้เสื้อสีแดงคนนี้กำลังอารวาสอยู่เนี่ย
โอ้โหแล้วรูปร่างแบบอ้วนใหญ่ทีเดียว สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่เวรเปรย์เนี่ย
ต้องจอดรถนะฮะต้องบอกให้คนขับรถจอดรถอืมแล้วก็ให้พยาบาลทั้งหมดที่อยู่ตรงเนี้ย
วิ่งลงจากรถหนีไป แล้วเขาเข้ามาล็อกตัวอีกทีนึง เขาก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะ
เวรเปรย์ที่เป็นผู้ชายมาล็อกตัวแล้วให้คนขับรถรีบขับให้ไปถึงโรงพยาบาล
นี่พยายามล็อกอยู่นี่ฮะ
จะล็อกยังไงคะเนี่ยนี่เขาเหมือนเขาล็อกเจ้าหน้าที่มากกว่าอีกอะ
เขาก็เจ็บไปด้วย สุดท้ายเขาก็พาไปส่งถึงโรงพยาบาล เออ
แล้วเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวค่อยเล่ากันไป
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยโอ้โหในรถของรถพยาบาลเนี่ยกำลังนำผู้ป่วยคนนี้ที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ย
จะไปส่งโรงพยาบาลแล้วเขาได้สติคืนมาก็เอะอะโวยวายตามนั้นเลย
พยายามจะช่วยกันแล้วจะใช้สายมัดแขนจะรัดตัวอะไรเอาไม่อยู่จริงฮะ
มีตัวเขาเนี่ยฮะคุณวิรวัตรแล้วก็พยาบาลอีกสองคนที่อยู่ด้วยกัน
รวมเป็นสามคนเอาไม่อยู่ ค่ะ ตัดสินใจ พยายามกันพยายามล็อกเอาไว้
แล้วก็บอกให้คนขับรถจอดรถแล้วเปิดประตูให้พยาบาลเนี่ยลงรถหนีไปก่อน
ตัวเขาก็กันผู้ชายคนนี้เอาไว้แล้วให้คนขับรถเนี่ยขับไปให้ถึงโรงพยาบาล
ระหว่างทางก็โอ้โหทั้งถูกชกถูกทุบแบบเจ็บไปหมดอะ
นี่เห็นไหมโดนแบบโดนทั้งโอ้โหนี่ฮะสภาพในรถฉุกเฉินก็เต็มไปด้วยเลือด
อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือพังเสียหายหมด
เอาเอาเบื้องต้นนะที่ตรวจสอบนะจอมอนิเตอร์นี่ คุณอรัชพร สองแสน ค่ะ ว้า
ไม่รวมอย่างอื่นโอ้โห จออย่างเดียวก็แทบกระอักแล้วเหมือนกันนะ
โอ้โหลองฟังเขาหน่อยนะครับคุณวิรวัตรนะครับ
แรกก็ดิ้นดิ้นออกจากสไปนัลบอร์ด ที่แล้วก็ belt ที่ใส่ไว้อะ หลังจากนั้นก็ ถีบพยาบงพยาบาลถีบข้าวถีบของกระเด็นออกหมดเลย แล้วก็ ผมก็พยายามจะไม่ให้พยาบาลเจ็บเนาะ จับเขาพลิกให้ติดกับประตู รอืมครับ ครับ คือเขาเขาลุกจากลุกลุกขึ้น มาได้เลย ใช่ไหมครับอ๋อ ถอีกฝั่ง ครับ ลุก เลยลุกได้เลย แล้วก็ผมก็พยายามล็อกให้เขาติดกับประตู
นี่วันนี้น้องกั้งพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมา
อันนี้ร่องรอยความเสียหายในรถนะ

นี่กล้องวงจรปิดถ้าไล่ดูเนี่ยสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวานนี้

ใช่ฮะขับเข้ามาในปั๊มน้ำมันแถวตะมนต์ทุ่งโฮงนะครับ
นี่ที่จังหวัดแพร่นะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วอยู่ดีเนี่ยไปจอดแล้วคนขับหมดสติอยู่ในรถ
คือคนที่ปั๊มเข้ามาเห็นเนี่ยเขาต้องทุบกระจกนะฮะ

ให้มาช่วยเหลือนี่เห็นไหมต้องทุบกระจกเรียกยังไงก็ไม่ตื่น
เรียกหนึ่งหกหกเก้า หนึ่งหกหกเก้าส่งรถกู้ภัยมา
มาถึงเนี่ยเห็นว่าแบบหมดสติอาจจะต้องใช้พวกเครื่องช่วยหายใจออกซิเจน
ก็เลยส่งต่อไปให้กับรถพยาบาลที่เขามารับต่อ
มารับกันต่อตอนทุ่มกว่าแล้วก็เป็นไปตามภาพเมื่อสักครู่
ขึ้นไปบนรถเนี่ยนะฮะ พอไปฟื้นคืนสติขึ้นมาเนี่ยอารวาสเลย

นี่ทุ่มสี่สิบตอนรับตัวไปแล้วตอนอารวาสอยู่ในรถนี่เห็นไหม

คนขับเดินลงมาเปิดประตูให้พยาบาลลงมาจากรถ

แล้วเวรเปรย์ก็ล็อกตัวผู้ชายคนเสื้อแดงอยู่ข้างใน
คนขับรถก็ขึ้นไปขับรถเพื่อไปให้ถึงโรงพยาบาล
พยาบาลทั้งสองคนที่อยู่ในเหตุการณ์เราได้เจอนะฮะ

ตอนแรกเราอะโอ๊ยเจ็บแล้วช่วยจอดรถหน่อย

เขาวนมาถีบก็จะหมดแล้วอืม
เขาก็ทำร้ายแล้วล็อกตัวน้องผู้ชายมันมันช่วงเวลาเร็วมากนะ
เรากลตั้งแต่แรกแล้ว
ข้างหน้านี้เขาก็จอดระหว่างทางแล้วให้เราลงก่อน

น้องผู้ชายเขาโดนล็อกข้างหน้าแล้ว

พอลงปุ๊บก็เลยก็เลย
ตอนแรกน้องผู้ชายที่เป็นคนขับรถก็มาดูสถานการณ์อีกที

และอย่างเข้าไปไปปุ๊บมันเป็นมุมอับแล้ว
เขาก็เลยรีบอีกนิดนึงจะถึงปลายทางวันแพร่
เขาก็เลยคือรีบไปส่งดีกว่าอะไรอย่างนี้

ตอนนี้ทางคนก่อเหตุนี่ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ

ตำรวจก็ไปสอบปากคำเบื้องต้น

พอฟื้นขึ้นมาแล้วก็อลวงอารวาสอะไรเลย

ของของบริษัทไหนยังไงก็ลองไปตรวจสอบหน่อยกันแล้วกัน
ใช่ค่ะก็ต้องดูกันหน่อยนะ ครับ